สองวันกับการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ
ต้องบอกว่าดุเดือดไม่แพ้การอภิปรายไม่ไว้วางใจ
บางช่วงบางตอนอาจจะดุเดือดกว่าเสียด้วยซ้ำ
รายการนี้ตัวเอกต้องยกให้พลพรรคก้าวไก่
อัดแน่นมาด้วยข้อมูลและหลักฐาน
โดยเฉพาะสสฝีปากกล้ารังสิมันโรมโคศกพัก
ที่แฉตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย
ถึงที่มาที่ไปของกลุ่มค้ายาเสพติดและกลุ่มจีนเทา
ที่โยงใหญ่สายสัมพันธ์กับคนใหญ่คนโตในรัฐบาลนี้
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าผลเอกประยุทธ์และรัฐบาล
จะปล่อยให้องค์กรที่อันตรายแบบนี้เข้ามามีบทบาทขนาดนี้ได้อย่างไร
ที่ซึ่งอาจใช้การโฆษณาชวนเชื่อเพื่อให้ธุรกิจเทา
หลั่งไหลเข้ามาได้อีกมากมาย
ถ้าคิดว่านายรังสิมันต์โรมอภิปรายเดือดแล้ว
นายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล
ก็คงทะลุประหลอดแตก
เพราะโชว์หลักฐานที่เป็นเอกสารทางการเงินข้อความทางไลน์และเสียงสนทนา
ที่เกี่ยวข้องกับบรรดานายทหารที่รวมหัวกัน
กินหัวคิวกำลังพลในโครงการบ้านพักสวัสดิการ
จนเป็นเหตุโศกนาฏกรรมการกลาดยิงที่โคราช
จากเรื่องกราดยิงโคราช
คำถามนะครับ ชัดเจนว่าผิดขนาดนี้

ผู้ประกอบการเอาชีวิตมาเสี่ยงให้การแบบนี้
กองทัพกับพิจารณาโทษแค่นี้
ผมถามว่าเหมาะสมหรือไม่
และพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะที่ท่านเป็นผบ.
อดีตผบทบ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ทำเป็นมองไม่เห็นไม่ขุดคุย
ให้เรื่องทั้งหมดจมหายไปกับการเวลาได้อย่างไร

ไม่ตอบเรื่องสวที่เป็นทรงเอสักคำ
ตอบอยู่นั่นแหละว่าทำโน่นทำนี่เยอะแยะ
ตอบชัดในกรณีกราดยิงโคราช

และงดบำเน็ตสำหรับคนที่ทำให้เกิดกราดยิงโคราช
ท่านเห็นว่าเหมาะสมหรือไม่
การกล่าวหารัฐบาลขนาดนี้
ผู้นำรัฐบาลอย่างลุงตู่จะอยู่เฉยคงไม่งาม

จึงขอชี้แจงบ้างโดยยืนยันว่าทุกเรื่องที่กล่าวหา
อยู่ระหว่างการดำเนินการทางกฎหมาย
คดีตู้ห่าวอะไรที่พูดกันมาหลายหลายท่านเนี่ยนะครับ

ว่าพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานานพอสมควร
แล้วจริงแล้วก็เกิดมาตั้งก่อนปีห้าเจ็ด
แล้วตัวตู้ห่าวเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปีห้าสี่
มีการอนุมัติอนุญาตเรื่องสัญชาติต่างตั้งแต่ห้าสี่
กระบวนการก็ กระบวนการเรื่องสัญชาติก็เดินมาเรื่อย

ในเมื่อท่านเสนอมาตามนั้นแล้วตรวจสอบแล้ว
มันถูกต้องมันก็เป็นการอนุมัติตามขั้นตอนตามกฎหมาย
นะเพราะฉะนั้นคิดย้อนกลับไปให้ผมนิดนึงก็แล้วกัน
เกิดมาตั้งแต่ก่อนปี ห้าเจ็ด ที่เขาเข้ามา
หลายคนคงมีคำถามว่าสองวันของการอภิปรายทั่วไปครั้งนี้

คำตอบคือประชาชนเป็นผู้ชนะ
เพราะได้รับทราบข้อมูลของทั้งสองฝ่าย
ใช้ในการตัดสินใจว่าการเลือกตั้งครั้งหน้า
ควรจะลงคะแนนให้ใครหรือพรรคไหนเข้ามาบริหารประเทศ
เพื่อนำไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องและเหมาะสม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน